คุณผู้ชมมาดูเรื่องของเด็กชายสุลุยผิวหรือว่าน้องต้าแงนะคะ
เด็กชายชาวพม่าอายุสองขวบที่หายไปในไร่อ้อยที่จังหวัดสุพรรณบุรี
ตามหาอยู่เก้าวันสุดท้ายไปเจอกลายเป็นศพอยู่ที่ร่องน้ำในไร่อ้อยนี่แหละ
แล้วก็ระยะทางห่างจากจุดที่เล่นอยู่กับเพื่อนเข้าไปเป็นหลายกิโล
ระยะทางเนี่ยยังไม่สรุปว่ากี่กิโลกันแน่แต่เบื้องต้นตอนเป็นข่าวแรกเลยที่ว่าเจอตัวเนี่ยนะบอกว่าห้ากิโล ครับ
ดังนั้นเนี่ยตั้งแต่เริ่มต้นที่เจอศพนะคะครอบครัวของน้องต้าแงบอกว่า
ติดใจในสาเหตุการเสียชีวิตไม่เชื่อว่าเด็กสองขวบจะเดินลุยเข้าไปในไร่อ้อย
แล้วก็จนไปเสียชีวิตระยะทางแบบหลายกิโลขนาดนั้นแล้วก็เรื่องของสภาพศพของน้องต้าแง
ที่ลักษณะของขาเหมือนกับหักผิดรูป แล้วก็เหมือนข้อต่อหลุดออกมา
ใช่ค่ะก็มีการชนะสูตรเพิ่มเติมนะคะเป็นชนะสูตรสามครั้ง
แต่ทั้งสามครั้งก็ออกมาตรงกันว่าไม่มีร่องรอยบาดแผลของการถูกทำร้าย อืม
ผู้ที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยในเรื่องนี้เนี่ย
คนแรกก็คือคนขับรถไถที่เป็นรถไถคันสีน้ำเงิน
เพราะว่าเด็กผู้หญิงอายุสามขวบที่เล่นกับน้องต้าแงผู้เสียชีวิตเนี่ย
เขาชี้ภาพแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยรถไถสีน้ำเงิน
คนขับรถไถสีน้ำเงินก็แสดงความบริสุทธิ์ใจยืนยันกับตำรวจออกมา
ยืนยันกับสื่อมวลชนว่าตัวเองไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
พร้อมให้ตรวจสอบทุกอย่างรถไถจอดไว้ที่เดิม
เสียรายได้ไม่เอารถไถออกไปทำงานจอดเอาไว้
ตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่มีข้อมูลอะไรที่จะเชื่อมโยงไปถึงคนขับรถไถคนนี้นะคะ
แต่ว่าผู้ต้องสงสัยล่าสุดก็คือชายสติไม่สมประกอบ
ในฝน ในฝนถูกต้องค่ะ
เพราะว่ามีคนเห็นในฝนเป็นคนจูงมือน้องต้าแงเป็นคนสุดท้าย
ก็ได้มีการควบคุมตัวในฝนไปสอบปากคำนะคะ
แล้วก็มีการแจ้งข้อกล่าวหาในฝนด้วย
เขาบอกว่าไม่เชื่อว่าในฝนจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของน้องต้าแง เขาบอกว่าอ้าวก็วันที่มันเกิดเหตุเนี่ยนั่งกินก๋วยเตี๋ยวอยู่ด้วยกันที่วัด
วันนี้ค่ะชาวบ้านในพื้นที่เป็นร้อยคนเลยนะคะคุณผู้ชม
ไปรวมตัวกันที่สพสะยายสมที่จังหวัดสุพรรณบุรี
เพื่อร้องขอความเป็นธรรมให้กับในฝน
เราไปดูบรรยากาศกันหน่อยค่ะ ก็พูด ถามว่าตอนนี้ได้จับตัวไอ้พวกบ้าหลานผมเนี่ย มัน บ้า อ่าเขาไม่ได้ จับตัวคือไม่ได้จับตัว ตอน นี้ เราไม่ได้จับตัวนะครับ เรานำตัวไป รักษานะครับเราไม่ได้จับตัว เรานำตัวไปรักษาที่สถาบันกัลยา ราช นครินทร์นะครับ นะครับ กัลยาณมิตรนะครับ นะฮะเพราะว่าเขาเคยมีประวัติการรักษาที่นั่นอยู่นะครับ ผมก็เลยนำตัวไปรักษาอีกที นะครับ อ่า อันนี้ เข้าใจเพราะคนมันไม่รู้หรอกผม เข้าใจ อ่า เงี้ยผมเข้าใจไม่ใช่ว่าเอามันไปขังแล้วไม่
นี่คือบรรยากาศที่หน้าสถานีตำรวจภูธรสะยายสมจังหวัดสุพรรณบุรี

ชาวบ้านเป็นร้อยคนเลยค่ะคุณผู้ชม

ชายสติไม่สมประกอบเขาไปรวมตัวกัน
เรียกร้องให้ตำรวจชี้แจงกรณีที่มีการควบคุมตัวในฝน
ดำเนินคดีข้อหาพรากผู้เยาว์น้องต้าแง
วัยสองขวบชาวพม่าที่เสียชีวิตอยู่ในไร่อ้อย
ชาวบ้านเข้าใจว่าการจับตัวในฝนถือว่าปิดคดีแล้ว
ในฝนเป็นที่รักของคนในพื้นที่ค่ะ
คนในพื้นที่เขาเลยมารวมตัวกันเรียกร้องขอความเป็นธรรมให้กับในฝน
มีป้ายข้อความแบบนี้คุณผู้ชม
เราต้องการคนร้ายตัวจริงอะไรแบบนี้ค่ะ

ก็มีการเผชิญหน้ากันนะคะระหว่างชาวบ้านกับตำรวจ
ก็คุยกันค่อนข้างยากลำบากพอสมควรอะ

ทางนายกอบต ประหลัดอบตสะยายโสมให้เข้ามาช่วยคุยทำความเข้าใจกับชาวบ้าน
แต่ชาวบ้านก็ยังยืนยันว่าขอเจอตัวในฝนหน่อยได้ไหม
อยากจะถามว่าตำรวจเอาตัวในฝนไปไว้ที่ไหน
ตัวแทนของชาวบ้านบอกแบบนี้นะคะว่า เชื่อว่าผู้ต้องหาในคดีนี้ไม่ใช่ในฝน
หายตัวไปคือช่วงเที่ยงสิบเจ็ดธันวาคมตอนนั้นในฝนยังนั่งกินก๋วยเตี๋ยว
อยู่ที่วัดนันทวันแล้วก็มีพยานหลายคนที่เขายืนยันได้ว่า
ในฝนนั่งกินก๋วยเตี๋ยวอยู่จริงๆส่วนถ้อยคำที่ในฝนให้ข้อมูล
กับตำรวจนะคะก็พูดไปตามภาษาคนที่มีอาการสติไม่สมประกอบ

ครับ ในฝนพูดอะไรไปอาจจะจำไม่ได้ซะด้วยซ้ำ
ก็แปลกใจว่าทำไมตำรวจถึงเชื่อคำพูดของในฝน
ทั้งทั้งที่ในฝนเป็นคนสติไม่สมประกอบ
คนผู้คนเยอะแยะครับและช่วงนี้คือเป็นฤดูการตัดอ้อย
คนงานจากต่างถิ่นต่างด้าวเยอะ นะมันก็เพ่นพ่านกันอยู่ทางนั้นแล้วเยอะแยะหมด
ใช่ไหมมันเป็นมันเป็นมันเป็นไปได้ทั้งหมดแหละครับ
ที่ว่าจะมีคนเยอะแยะมากมายที่จะเข้ามาในพื้นที่ของเรา
เชื่อผมผมและชาวบ้านเชื่อมั่นว่าไม่ใช่ฝนแน่นะ
เพราะว่ามีพยานว่าฝนอยู่ตรงไหนตรงไหนนะ
แต่อันนี้จะเป็นใครคนอื่นเพราะเขาก็ต่างด้าวมาเนอะ
เราก็ไม่รู้ว่าเขามีศัตรูที่ไหนหรือมีอะไรกันที่ไหนอ่า
แล้วก็เขาเข้ามาแบบผิดกฎหมาย
เราก็เลยไม่รู้ว่าเขาจะมาเมื่อไหร่มายังไงหรือไปกดแขนกับใครมาอะไรนี่

ทีนี้ชี้แจงในประเด็นนี้ก็คือแล้วรับฟังพยานหลักฐานของเรา
ที่ว่าเรายืนยันว่าในฝนอยู่อยู่ในวันเกิดเหตุเนี่ย
ในฝนอยู่อยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวครับผม
ก็คือเขาเข้าไปสอบส่วนที่วัดพระเขาก็บอก
ก็บอกไม่เชื่อพระอะไรอย่างเงี้ย จนทางด้านผู้กำกับการสภ.สะยายโสม
พันธุ์ตำรวจเอกรณกรประคองศรีต้องออกมาชี้แจงกับชาวบ้านนะคะ
เพราะว่าชาวบ้านมารวมตัวกันอยากเจอในฝนอยากรู้ว่าตำรวจเอาตัวในฝนไปไหน
ผู้กำกับออกมาชี้แจงแบบนี้ว่าในฝนเนี่ยถูกส่งไปรักษาที่สถาบันกรยาราชนครินทร์
เพราะว่ามีประวัติการรักษาอยู่ที่นั่นก็ให้ใช้สหวิชาชีพร่วมในการสอบสวนอย่างละเอียด
ตัวแทนชาวบ้านก็เลยบอกว่างั้นเดี๋ยวขอให้มีตัวแทนชาวบ้านคนหนึ่ง
เป็นพยานว่าเห็นในฝนในช่วงเวลาที่น้องต้าแงหายตัวไป

ว่าไม่น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของน้องต้าแง

เชิญมาให้ข้อมูลกับตำรวจเพิ่มเติม
ตอนนี้นะครับใครมีหลักฐานนะครับใครเนี่ย ต้องการเป็นพยานนะครับ
เป็นพยานหรือมีใครมีหลักฐานต่างๆเนี่ย ผม ยินดีรับมาสอบเพิ่มเติม
เข้าไปในสำนวนนะครับมีใครมีใครยกยกมือบ้างครับ
ใครจะเป็นพยานเดี๋ยวผมจะ ใครเป็นพยานตัวจริงๆอะที่ว่ารู้เห็นการกระทำของฝนจ พยานให้ฝนได้ครับเดี๋ยวออกมาเลยครับ
จริงเนี่ยเดี๋ยวผมสอบเป็นพยานให้เลยนะครับ ผมเตรียมร้อยเวรไว้แล้วนะครับ
มีไหมมีไหมเออพระเดี๋ยวเชิญมาได้ครับ
เนี่ยค่ะ แต่ชาวบ้านก็ยังไม่พอใจนะคุณทัศนัย
ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุพรรณบุรี
ต้องมาเอง มาเองมาคุมสถานการณ์เอง
ตำรวจก็เลยขอตัวแทนชาวบ้าน

ใครที่เห็นว่าในฝนนั่งกินก๋วยเตี๋ยวอยู่ในช่วงเวลาที่น้องต้าแงหายไปเนี่ย
ขอเชิญมาหน่อย นางมาลัยภูลกำลังคนนี้เป็นเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวค่ะ
แล้วก็มีคนที่นั่งกินอยู่ในร้านก๋วยเตี๋ยวรวมแล้วเนี่ยหกคน
ก็เลยไปพบตำรวจเลยบอกว่าพร้อมจะให้ปากคำกับตำรวจ
พร้อมเป็นพยานให้กับในฝนด้วย

นั่งอยู่ ค่ะพอดีมาแล้วพระหลายองค์ไงก็เลยช่วยพี่สาวทำก๋วยเตี๋ยว ฝนก็นั่งอยู่ตรงนั้น นี่ก็เป็นพยานสองในหกปากที่ตำรวจได้เชิญไปนะครับ
ทีนี้ต่อมาทางด้านของพลตำรวจตรีคมศักดิ์นะก็เชิญทั้งพ่อและแม่ของในฝน
แล้วก็ตัวแทนชาวบ้านไปอธิบายการทำงานของตำรวจ

สอบสวนก็ทำงานเรื่องของสำนวนคดี

รับมีการแจ้งข้อกล่าวหาในฝน
ส่วนของในฝนตอนนี้เริ่มต้นการสอบสวน
และอยู่ในการดูแลของจิตแพทย์

จะต้องมีจิตแพทย์อยู่ด้วยทุกครั้งในการสอบปากคำ
ขอให้ครอบครัวไม่ต้องเป็นกังวลอะไร
ทุกอย่างทุกขั้นตอนทำไปตามขั้นตอนอยู่แล้ว

ถ้าเจ้าหน้าที่เนี่ยกระทำการใดเกินเลยไปนะครับ
ทีนี้ส่วนคำพูดที่บอกว่าเนี่ยเป็นการปิดคดีเนี่ย
อาจจะเป็นถ้อยคำที่ทำให้ชาวบ้านเข้าใจผิด
แล้วก็มีความคาดเคลื่อนในการนำเสนอข่าว

ขั้นตอนของการสืบสวนสอบสวนยังไม่แล้วเสร็จเลย

ส่งในฝนไปตรวจสอบเนี่ยยังไม่ออกมา

ว่าในฝนมีความบกพร่องทางสมองจริงหรือไม่
ส่วนการจับกลุ่มในฝนเนี่ยก็ต้องยอมรับว่า
กับคนที่มีพัฒนาการทางสมองเท่ากับเด็กห้าขวบเนี่ย
แต่ว่ากลับตอบคำถามตำรวจได้

แล้วก็พาตำรวจไปชี้จุดได้ด้วยนะ
คือตำรวจให้ในฝนพากลับไปจุดที่พบศพของน้องต้าแง

คือตำรวจเขาบอกว่าตั้งข้อสังเกตว่า
ในฝนเนี่ยอาจ จะไม่ได้สติไม่สมประกอบขนาดนั้นน่ะอืม

ชี้จุดได้อย่างถูกต้องถึงสองครั้ง

แล้วในฝนเองก็พูดเองแล้วก็สารภาพเองนะฮะ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยการนำในฝนไปชี้จุด
ก็ให้พูดก็เป็นไปตามที่ที่ในฝนบอกมานะครับ
ซึ่งสามารถตอบคำถามได้เหมือนเดิมทั้งสองครั้งด้วย
ไปฟังเสียงของตำรวจอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ทางตำรวจเนี่ย เขาให้น้องฝนพาไปเนี่ยคุณลุงตามน้องไปด้วยใช่ไหม เขาพาไปใช่ไหม เขาพาไปใช่ไหม นะ เด็ก สมองน้องอายุห้าขวบ นะครับ ผมว่าใครสอนเขาไม่ได้หรอก
ถึงสอนเขาก็ทำตามที่เราบอกไม่ได้นะ

เขาโกหกเราไม่ได้หรอกเด็กอายุห้าขวบ
เพราะเขาไม่มีมารยาอะไรนะครับ

ผมยังให้ตำรวจเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยมารับผมไปเลย

ทางด้านของผู้บังคับการตำรวจภูทร
ถ้าชาวบ้านมีหลักฐานเพิ่มเติม

ซึ่งตำรวจก็จะนำรวบรวมเป็นสำนวน

ส่วนการตรวจสอบลายนิ้วมือ
ของเล่นที่ตกอยู่ในที่เกิดเหตุ
แล้วก็ตามร่างกายของน้องต้าแงว่ามีรอยนิ้วมือของใครอยู่ด้วยหรือเปล่าเนี่ยนะคะ
ตำรวจบอกว่าการตรวจสอบไม่สามารถตรวจสอบได้
เพราะว่าของเล่นกับศพของน้องต้าแงจมน้ำ ครับ

คือครอบครัวของในฝนกับชาวบ้านพอได้รับคำชี้แจงจากตำรวจแล้ว
ก็คลายข้อสงสัยไปในระดับหนึ่ง
ก็แยกย้ายกันกลับไปหลังจากที่รวมตัวกันเป็นร้อยๆคน
ดังนั้นตำรวจก็เลยยืนยันว่า ยังไม่ใช้คำว่าปิดคดี
เพราะยังต้องสอบสวนเพิ่มเติมแล้วยังต้องรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติมอยู่นะคะ